ส่วนอีกหนึ่งเรื่องโอ้โหบอกเลยว่าน่ากลัวยิ่งกว่าสุนัขอีก
ทำไม งูเงี้ยวเขี้ยวขอนี่แหละ
เลื้อยตามบ้านอย่างเดียวไม่พอไปโผล่ในโถส้วม
ไปโผล่ในโถส้วมแบบนี้เนี่ยครับคุณผู้ชมครับ
กู้ภัยก็ต้องไปดึงออกมาที่แรกที่จะพาไปนะครับ
ในเขตแถวสุวินทวงเก้าสิบสี่นี่แหละครับในกรุงเทพนี่แหละ
เจอกับงูเห่าตัวเบอร์เริ่มเทิมเลยนะครับ
โผล่หัวออกมาจากชักโครกแบบนี้ คอมันก็ถูกเชือกคล้องเอาไว้แน่นเลย
คือเจ้าบ้านเขาเล่าให้ฟังนะครับว่าตัวเองก็เปิดเป็นอู่ซ่อมรถ
อย่างนี้รอบบ้านเขามันรกอยู่แล้วแล้วก็เจองูเป็นประจำ
เจอจนไม่กลัวแล้วอะพูดง่าย เจอจนชิน
แล้วทีนี้ก็มาเจอในห้องน้ำ ตอนแรกคิดว่าเป็นตัวเล็ก
ไปมาเปิดชะโครกดูโอ้ยตัวบล่ำทำเลยล่ะครับ
ก็ต้องไปตามเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยหน่อย
แล้วทีนี้จังหวะที่เขาดึงกันอยู่ยื้อยุดฉุดกระชากกับเจ้างูเห่าตัวนี้
ดึงไปดึงมาไอ้งูตัวนี้สงสัยมันจะแรงเยอะ
ดึงกันจนตัวขาดเลยอะ งูขาดครึ่งเลยนะคะ
ใช่ครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับเจ้างูตัวนี้ด้วยนะครับ
จบชีวิต มันอันตรายนะในชักโครกแบบนี้
ยังไงก็ต้องฝากดูแลกันให้ดีนะครับส่วนอีกตัว งูเหลือม
มาอีกแล้ว โผล่จากชักโครกเหมือนกันครับ
อยู่แถวหอพักเลขที่หนึ่งศูนย์สามซอย
ราชพัฒนาพื้นที่สน ราชบูรณะเจ้าของหอพักก็โทรแจ้ง
เจ้าหน้าที่กู้ภัยไปช่วยเหลือ อันนี้ใช้เวลาไม่นานนะครับ
สามารถจัดการกับเจ้างูเหลือมตัวนี้ออกมาได้
มันก็ไม่ได้ตัวใหญ่เท่าไหร่สองเมตร
ไม่ใหญ่เหรอคุณสองเมตรอะยาวกว่าคนอีก
มีโอกาสใหญ่และโตได้กว่านี้ก็คืองูถ้ามันจะเต็มตัว
บอกว่าสำหรับงูเหลือมแล้วนะจะสักสามเมตรสี่เมตรขึ้นไป
คือถ้าสักสองเมตรเนี่ยยังเป็นงูเหลือมวัยรุ่นอยู่
กลาง เอาสุดท้ายก็เอาออกมาได้นะครับ
อย่างหนึ่งที่ดูแล้วเคราะห์ดีและโชคดีคือ
มันโผล่มาตอนที่ยังไม่มีใครไปใช้งานชักโครก
ใช่สิ ไม่งั้นมันจะซ้ำรอยซ้ำประวัติศาสตร์เดิม
ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมจำได้เราสามคนก็จำได้
มีข่าวไงยุคนั้นสมัยนั้นประมาณสักสองปีที่แล้วมั้ง
ที่มีคนนั่งชักโครกแล้วเจองูฉกเข้าไป
ไม่อยากจะคิดภาพเลยหวาดเสียวแทน
เพราะฉะนั้นเข้าห้องน้ำก็สอดส่องดูแลกันดีนะ
จริงงูมันมาทุกฤดูไม่ได้ว่าแค่ฤดูหนาวฤดูฝนฤดูร้อนหรอกนะ
สังเกตสังกากันดูดีแล้วกันนี่ก็